มาอีกแล้วค่ะดิฉันใช้คำว่าหูหาเรื่องไม่น่าจะผิด
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะกินเหล้าแล้วเมาไม่ได้สติ
ไปได้ยินคนข้างบอกว่าเอากำปั้นไหม

ค่ะ
เอาสิมึงเรียกอะไร
เป็นไรอะ ยานเขาแรงเขาละ

พี่ใจเย็นหยุดหยุด
เมื่อกี้น้องผมบอกว่า

เห็นไหมคะลูกศรผู้ก่อเหตุคือเสื้อสีขาวอ่ะค่ะ
เห็นไหมคะลูกศรผู้ก่อเหตุคือเสื้อสีขาว

หนีเลยค่ะวิ่งไล่ไปค่ะ

ที่ตลาดคนเดินในบ่อวินชนบุรีนะคะ
แล้วพาพวกมาประมาณสี่ถึงห้าคน
เข้ามารุมทำร้ายร่างกายแล้วก็อ้างว่าเพื่อนของเขา
ก็คือเสื้อเหลืองพูดไม่ดีใส่พูดว่าจะเอากำปั้นไหม
ทั้งที่เสื้อเหลืองไม่ได้พูดสักคำเลย
ก็เลยเอาคลิปนี้เนี่ยมาโพสต์ไว้นะคะอยากให้ชาวเน็ตเนี่ย
ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยว่าใครรู้จักผู้ชายเสื้อขาว
อยากให้มาเคลียร์ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจนะ